เวลาทำผิดกฎจราจรแน่นอนก็ต้องถูกจับปรับนะคะ
มีกรณีของชายหนุ่มคนนึงเขาไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ตำรวจก็เลยเรียกให้ไปเสียค่าปรับที่โรงพักหนองขาม
แต่ชายคนนี้ค่ะจริงแล้วเขาโดนค่าปรับสามร้อยนะคะ
แต่เขาขนเหรียญสลึงไปกองเต็มโต๊ะเลยค่ะ
ตำรวจเขาจะทำยังไงไปดูคลิปนี้กันค่ะ
กฎหมายเขาให้ใช้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือห้าสิบสตางค์ไม่เกินสิบบาทคุณ ไม่ใช่มาสามร้อยบาทอย่างนี้คุณเหรียญรับอยู่แล้วครับไม่มีไม่รับ
เสียงตำรวจก็คือพยายามชี้แจงเรื่องของข้อกฎหมาย

คือเขามีกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วนะคะ
ว่าเหรียญแต่ละชนิดแต่ละประเภทชำระหนี้ได้กี่บาท
คลิปนี้เป็นชายหนุ่มคนนึงเขาหอบหิ้วเหรียญสลึงหลายร้อยบาทไปวางไว้บนโต๊ะร้อยเวร
เพื่อเสียค่าปรับกองไว้อย่างที่เห็นในภาพ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าก๊อฟแสนสบาย

โดนจับข้อหาไม่คาดเข็มขัดนิรภัยโวยวายแล้วก็ถ่ายคลิปในด่าน
วันนี้ปรากฏตัวแล้วไปรวบรวมเหรียญสตางค์มาเทต่อหน้า

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรน้องขามจังหวัดชนบุรี
ก็ได้เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าผู้ชายคนนี้ถูกจับข้อหาไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อวันอาทิตย์ก่อน
เมื่อวานนี้เนี่ยเขานำเหรียญสลึงมากองบนโต๊ะแบบนี้เพื่อจะเสียค่าปรับ
บอกให้เจ้าหน้าที่นับเหรียญเองด้วย
เจ้าหน้าที่ช่วยนับได้แต่คนที่เสียค่าปรับต้องช่วยนับด้วย

หลังจากนับไปสักพักไม่รู้ว่าเพราะนับไม่ไหวหรือเพราะอะไรนะคะ
ชายหนุ่มคนนี้ก็ควักธนบัตร หนึ่งพัน บาทออกมาเสียค่าปรับแทน
เจ้าหน้าที่ก็เลยปรับไปสามร้อยบาท
ผู้ชายคนนี้ก็โกยเหรียญสลึงกลับบ้านไปค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกคมสรรให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
ว่าประชาชนนำเหรียญทุกชนิดมาชำระค่าปรับได้
แต่หากว่ามีธนบัตรก็จะสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ
เพราะว่าคุณจะให้เจ้าหน้าที่นั่งนับฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะ
ตัวคุณเองล่ะค่ะก็ต้องมาช่วยนั่งนับด้วยนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าการชำระหนี้ด้วยเหรียญกระสาป
เขามีข้อกำหนดเอาไว้ตามกฎหมายเลยนะคะ

เหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์
ชำระหนี้ได้คราวละไม่เกินสิบบาท
ชนิดราคา หนึ่ง บาท ชำระหนี้ได้คราวละไม่เกิน ห้าร้อย บาท
ชนิดราคา สอง บาท ชำระหนี้ได้คราวละไม่เกิน ห้าร้อย บาท
ชนิด ห้า บาท ชำระหนี้ได้คราวละไม่เกิน ห้าร้อย บาท
ส่วนเหรียญชนิดราคา สิบ บาทชำระหนี้ได้คราวละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใครจะมาเล่นแง่กองเหรียญสลึงจ่ายค่าปรับชำระหนี้
ก็ต้องดูตามนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ